มาติดตามความน่ารักของคู่แม่ลูก
อย่างโบแวนด้าและน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงกันต่อเลยนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ควงกันออกมาเดินแบบเป็นครั้งแรก
จะน่ารักน่าหยิกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
เป็นภาพน่ารักของคู่แม่ลูกสุดฮอต

จูงมือกันขึ้นแคทวอล์กเดินแฟชั่นโชว์เป็นครั้งแรก
กับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก
ซึ่งทั้งคู่มาในชุดเรสสีเทาเหมือนกัน
เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆที่มารอเชียร์ติดขอบเวทีได้อย่างล้นหลามค่ะ
โดยคุณแม่คนสวยเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับงานเดินแบบครั้งแรกของทั้งคู่
ซึ่งก่อนวันงานก็ได้ฝึกซ้อมกับน้องมะลิให้ทำท่าทางต่างมากมาย
แต่ก็แอบเสียดายเพราะว่าผิดคิวเล็กน้อย
เนื่องจากว่าน้องมะลิเพิ่งตื่นนอนเลยมีอาการงัวเงียค่ะ
ส่วนเรื่องผลงานถ่ายแบบลงนิตยสารชื่อดัง
เหล่าแฟนคลับจ่อคิวสั่งเป็นเจ้าของนะคะ
ก็ได้ปล่อยตัวอย่างออกมาเรียกน้ำย่อยกันบางส่วนแล้วค่ะ

มีคนจับสังเกตว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นที่เท้าของคุณโบ
โดยเจ้าตัวเผยว่าอาจจะเกิดจากการปรับแสงทำให้ภาพนั้นเปลี่ยนไป
แต่หากไม่ใช่เรื่องทางวิทยาศาสตร์
ตนเองก็รู้สึกยินดีค่ะที่สามีสุดที่รักมาอยู่ใกล้
โดยก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์น่าประทับใจ
เกิดขึ้นกับลูกสาวตัวน้อยเช่นเดียวกัน
ซึ่งโดยส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เพราะว่ายังรู้สึกคิดถึงและเป็นห่วงปออยู่เสมอค่ะ
คิดเหลือหนึ่ง

ถ้ามันไม่ใช่ในแนววิทยาศาสตร์
ถ้าเป็นในเรื่องอื่นดีใจนะ
เหมือนเขาอยู่กับเราใช่โบจะรู้สึกด้วยตัวโบเอง

แต่ด้วยภาพอย่างที่บอกไปมันก็ตีได้หลายอย่าง

แล้วอยู่น้องก็แบบชี้ไปที่ทะเล
บอกพ่อจ๋าแล้วก็ยกมือสวัสดี

แล้วโบก็เลยบอกว่างั้นเดินไปหาพ่อจ๋าเขาก็เลยเดินลงทะเลไปเลย

ก็เลยบอกอ่างั้นไม่ต้องแล้วบอกพ่อจ๋ามากินข้าวกัน
เขาก็หันไปว่าเข้าเข้าแล้วเขาก็เดิน
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาก็มาด้วย

วันไหนรู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้มันก็รู้สึก
เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าทุกวันนี้โบจะพยายามไม่ร้องไห้
ไม่รู้สึกว่าทุกข์ใจค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติเขายังอยู่
เขาจะได้เห็นเราว่าเรามีความสุขนะ
เขาจะได้ไปดีจะได้ไม่มากังวลนะคะ
เพราะว่าทุกวันนี้โบก็ยังห่วงเขาอยู่ว่าเขาจะอยู่ยังไง